นี้น้ำแข็งเข้าไปดูในกรมอุตุนิยมวิทยา
ล่าสุดเมื่อตอนตีห้าประกาศฉบับที่สิบแปดออกมานะคุณผู้ชม
คือตอนนี้มีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลง
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณเวียดนาม

แต่ทีนี้ผลกระทบที่มาบ้านเราเนี่ยพาไปดูหน่อยสิ
ด้านหลังอะค่ะเห็นไหมน้ำป่ามันไหลทะลักมาแล้วนี่ค่ะ
ตรงนี้นี่คือตัดขาดเลยนะถนนตรงนี้

แม้ว่านะครับจะบอกว่าอ่อนกำลังลง
อ่อนกำลังลงทีไรบ้านเราอ่วมทุกที
ใช่เพราะว่าผลกระทบมันยังอยู่ที่บ้านเรา
อันนี้ที่ระนองนะคุณผู้ชมถนนเพชรเกษม
โอ้โหน้ำคือแบบระดับเอวอะค่ะ
แล้วกลางดึกแบบนี้ไหลแรงไหลเร็วดูเจ้าหน้าที่สิ
เอาไฟส่องแล้วต้องไปถามตามบ้านเลยว่าแต่ละบ้านเป็นยังไงบ้าง
นี่คือทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
ฝ่ากระแสน้ำอันนี้ก็สูงเป็นเมตรบางจุดนะนะ

ในพื้นที่อำเภอกระบุรีที่จังหวัดระนองค่ะ

ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนั่นแหละเพราะฝนลงมาหนักเหลือเกิน
น้ำป่าก็หลากมาจากเทือกเขาระนองค่ะ
ตอนแรกเปิดภาพแรกมายังแถวระดับเอวอยู่

นี่ไงที่บอกว่ามันมาเร็วและแรงไง
ก็บ้านชาวบ้านเขาอยู่ในพื้นที่ราบรุ่มเชิงเขาด้วยค่ะ
เมื่อค่ำที่ผ่านมาก็เลยได้รับผลกระทบแบบนี้
เส้นทางไม่ต้องพูดถึงค่ะคุณผู้ชม
โดนตัดขาดไปเลยขาขึ้นขาล่อง
รถทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้
โอ้โหแล้วเด็กอะเด็กอะเห็นไหมดึกดึกดื่น
ดื่นนะหนูลูกระวังนะลูกนะ ตัวนิดเดียว
เนี่ยซึ่งทหารเอาเรือท้องแบนไปช่วยอพยพชาวบ้านนะ
ทั้งผู้หญิงทั้งคนชราทั้งเด็กที่ติดอยู่ในบ้าน
แล้วก็ต้องย้ายเสื้อผ้าข้าวของทรัพย์สินมีค่าออกจากบ้านด้วย
ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเหมือนกันนะคะ
น้ำป่าก็ยังคงไหลแรงอยู่
ทีนี้ทางปพระนองสรุปพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากทั้งหมดเนี่ยห้าอำเภอ ยี่สิบห้า ตำบล แปดสิบสอง หมู่บ้าน
เดือดร้อนกันเท่าไหร่ล่ะสามร้อยแปดสิบกว่าครัวเรือน
ถ้าเกิดนับเป็นหัวเลยนะนับเป็นจำนวนคนเลย๑๖๐๐กว่าคน
นี่เขาต้องจัดกำลังเฝ้าระวังสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
ดูสิยกตู้กับข้าวยกตู้ใส่ของกันดึกดื่นแบบนี้เลย
ส่งมานะจังหวัดระนองหรือจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าจังหวัดไหนที่ประสบภาวะเนี่ยแหละครับ
จูงควายหนี นะฮะอุทกภัยน้ำท่วมฉับพลันส่งมานะ